ไปต่อกันที่งานแต่งงานนี่แหละฮะ
ที่คุณบอกว่าขบวนขันหมากธรรมดาเราก็ยกขบวนเดินไป
ใช่ก็ถือต้นกล้วยถืออะไรก็ถือกันไป
ถือเครื่องต่างถือที่จะไปขอเจ้าสาวถือขันหมากต่าง

เขาขึ้นรถแห่แบบยิ่งใหญ่เลยนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันเลยว่าเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปเลยฮะ
ย ฮิว
ขันหมากมาแล้ว
ขันหมากมาแล้ว
มาแล้วน้องแก้วรับด้วย
วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
มาแล้วมาแล้วขบวนขันหมากที่ยิ่งใหญ่

เพราะว่าเป็นขบวนของเจ้าบ่าวอย่างนายกิติศรีสว่าง
หนุ่มวิศวะเครื่องกลเจ้าของกิติการช่าง

แต่งานทั้งทีต้องใช้รถเทลเลอร์คันใหญ่แบบนี้แหละครับ

เนี่ยเขาเรียกรักจริงให้ติงนัง
เอ้ยรักจริงหวังแต่งครับ
พร้อมแล้วก็เคลื่อนขบวนออกไปหาเจ้าสาวกันเลย

อยู่ในตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรัง
ก็พบรักกันตั้งแต่สมัยเรียนครับ
แล้วก็ ต่างคนต่างทำงาน
แล้วก็เจ้าสาวเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ส่วนผมเองก็ทำงานอยู่ที่บ้านเปิดเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ
แล้วจัดงานแต่งงานก็เลยมีไอเดียว่า
ทำยังไงก็ได้ที่เกี่ยวกับอู่ซ่อมรถ
ให้มันเป็นขึ้นมาแบบนี้ครับผม
ตกแต่งด้วยลูกโป่งหลากสีสันสวยงามแล้ว
ยังมีรถแต่งเครื่องเสียงร่วมในขบวนอีก เก้า คัน

ถือเลิกเริ่มขบวนเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีไปสู่ขอเจ้าสาว
นั่นก็คือนางสาวปนัดดาคำเครื่อง
สาวนักบัญชีที่คบหาดูใจกันมาเกือบ สี่ ปี
กว่าจะผ่านเข้าไปได้ ก็ต้องผ่านประตูเงินประตูทองกันก่อนครับ
แต่พอผ่านไปแล้วเห็นหน้าเจ้าสาวก็ชื่นใจ
ขอจูบมัดจำแชะภาพก่อนก็แล้วกัน
ไปฟังเจ้าสาวกันบ้างนะครับว่ารู้สึกอย่างไรกับเจ้าบ่าวคนนี้
เป็นคนใจดีค่ะ ใจเย็น
แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
นอกจากงานจะยิ่งใหญ่ด้วยขบวนขันหมากรถเทลเลอร์แล้วนะครับ

มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับ